ค่ะลุงจรูนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านนะคะ
วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นศาลชั้นต้น
อ่านคำพิพากษาคดีหลักครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน
ยักยอกทรัพย์รับของโจรสารพิพากษายกฟ้อง
ซึ่งสารท่านให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากนะคะ
ว่าเหตุผลที่สารท่านยกฟ้องคืออะไร
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในทุกคดีเลยนะคะ

ท่านผู้ชมก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะฮะ
ตรงใจหรือไม่อย่างไรที่คาดการณ์กันไว้
หรือคิดเห็นอย่างไรก็บอกเพิ่มเติมได้
ส่งข้อความมาทางไลน์ของไทยรัฐนะคะแล้วก็ดูเราได้ทาง เฟซบุ๊ก เหมือนเดิมในเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับ วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาตอนบ่ายโมง
นะฮะอ่าคดีหวยเจ้าปัญหาหวยสามสิบล้านห้าสามสามเจ็ดสองหก
งวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งชุดห้าใบ
นะครับสามสิบล้านเนี่ยเนี่ยฮะคือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
เขาไปขึ้นเงิน อืม ได้มาสามสิบล้านใช้ไปแล้วห้าล้าน
ค่ะแต่ครูปรีชาไคร่ครวนครูที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยนำไปสู่การฟ้องคดีกันเยอะแยะไปหมด
ยังถูกอายัดอยู่นะคะหมวดจรูนใช้ไปเพียงห้าล้านบาท
หลังจากนี้ทางทนายความของหมวดจรูนก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะลองยื่นต่อสาร ขอให้เพิกถอนการอายัด ครับอ่า
ดูบรรยากาศตอนก่อนที่จะไปฟังคำพิพากษาของศาลก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทั้งสองฝ่ายก็เดินทางมาสารตามนัดนะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่ารอเวลานี้มานานแล้ว
มั่นใจว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะชนะคดี
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความของหมวดจรูนก็มั่นใจนะครับ
แนวทางการตัดสินนั้น คาดว่าสารจะออกมาสองทาง
คือยกฟ้องและจำคุก
แต่เชื่อว่าการเป็นทนายมากว่าสิบปีพอจะทราบว่าหลักฐานที่ใช้ต่อสู้นั้น
ต้องใช้หลักฐานอะไรและต่อสู้ในทิศทางใด
มั่นใจว่าสารจะมีคำพิพากษาให้ยกฟ้อง
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลด้วย
ทางเราเนี่ยมั่นใจในพยานหลักฐานนะครับเราคิดว่าเรื่องนี้โจทย์สืบไม่ถึงนะครับยังไงก็ ยกฟ้องนะครับ
นี่คือความมั่นใจของเราแต่ว่าแท้แท้ที่สุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ความมั่น ดุลพินิจของศาลนะครับว่าท่านจะมีความเห็นไปด้านไหนนะครับ
เราหวังว่าวันนี้เราชนะคดีอย่างเดียวครับเราไม่มีประเมินว่าเราจะแพ้คดีนะครับ
ความมั่นใจมันมีมากน้อยขนาดไหนเนี่ย มันก็คงผิดไม่ผิดไปจากเดิมแล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกอีกฝ่ายไหมครับ ผมคงไม่ไม่
ไม่ไม่กล้าที่จะไปบอกเขาหรอกนะไม่กล้าดีกว่าเพราะว่า มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปบอก
นี่ฮะช่วงเที่ยงนะครับส่วนนี้คือครูปรีชาใคร่ครวญความจริงก็คือความจริง
นี่ฮะมาถึงศาลประมาณสักเที่ยงห้าสิบอะก่อนเวลานัดนิดหน่อยนะครับ
ก็มีผู้ที่มารอให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้มงคลนะครับ
ครูปรีชาทนายความต่างยืนยันว่ามั่นใจมากว่าความจริงคือความจริง

ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะเชื่อในความจริงครับความจริงคือความจริงครับ
เราได้นำพยานหลักฐานซึ่งเป็นประจักษ์พยานซึ่งเป็นพยานในที่เกิดเหตุเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลท่านครับ ก็ผมก็เชื่อพยานหลักฐานที่นำเสนอนะครับว่าพยานหลักฐานที่เป็นประจักษ์พยานแล้วก็นำเสนอครบถ้วนตามองค์ประกอบของความผิดแล้วนะครับ ก็มัน
หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เดินทางเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับซึ่งศาลท่านนัดออกนั่งบัลลังก์ให้ฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นเวลา สิบสามนาฬิกา

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้มาดูรายละเอียดคำพิพากษาของศาลกันเลยดีกว่านะคะ
อย่างที่บอกว่าคดีนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็คือศาลชั้นต้นนะคะอ่านคำพิพากษาออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วเป็นคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนข้อหาก็คือยักยอกรับของโจร
ดังนั้นศาลท่านบอกว่าสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือจำเลยทำผิดตามฟ้องหรือไม่ แล้วก็ต้องดูว่าของที่ว่านี้ค่ะก็คือลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของโจทก์ทำหายตามที่ฟ้องหรือเปล่า ซึ่งศาลท่านให้รายละเอียดชัดเจนมากนะคะว่าสาเหตุที่ศาลท่านพิพากษายกฟ้องคืออะไรศาลท่านพิเคราะห์แล้วบอกว่าพยานหลักฐานที่โจทก์ซึ่งก็
นำสืบเกี่ยวกับการซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมีเพียงพยานบุคคลค่ะที่อ้างว่าเป็นประจักษ์พยานมาเบิกความยืนยันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการซื้อขายแต่ไม่มีพยานหลักฐานอื่นมาสนับสนุนคำเบิกความของพยานบุคคล
คำเบิกความของพยานบุคคลดังกล่าวมีข้อพิรุธและขัดแย้งกันเองในหลายประการด้วยนะคะ ครับ
รวมถึงเรื่องความสามารถของพยานแต่ละคนในการจดจำเลขลอตเตอรี่ การใช้โทรศัพท์ติดต่อนัดหมายไปรับลอตเตอรี่
ระหว่างครูปรีชากับนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน การแจ้งความหลังรู้ผลการออกรางวัล
และที่สำคัญคำเบิกความของพยานบุคคลที่ครูปรีชานำสืบล้วนขัดแย้งกับข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
และพื้นที่การใช้งานโทรศัพท์มือถือของครูปรีชาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
คือครูปรีชาอ้างว่าไปซื้อลอตเตอรี่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
แต่จากการตรวจสอบแล้วมันไม่ตรง อืม
เมื่อพิจารณาประกอบกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จำเลยซึ่งก็คือหมวดจรูนนำสืบหักล้างแล้ว
ข้อที่จริงฟังได้ว่าครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่จากเจ๊บ้าบินที่ตลาดนัดเรสซิตี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ครับ
ไม่ได้ไปตลาดเรซิตี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ แต่ครูปรีชากลับใช้วิธีนำสืบ
หยิบยกเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มากล่าวอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อืม
พอปรากฏว่าลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยังวางขายอยู่บนแผงลอตเตอรี่ของนางสาวพัชริดาพรหมตาหรือเจ๊พัด
ในวันที่สามสิบตุลาคมแต่ครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่จากเจ๊บ้าบินก่อนหน้านั้นนะคะ
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมดังนั้นแสดงว่าลอตเตอรี่ที่ครูปรีชาซื้อไปจากเจ๊บ้าบิน
ไม่ใช่ลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่พอรู้ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล อืม
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วเจ๊บ้าบินเห็นภาพถ่าย
ลอตเตอรี่หมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกอยู่บนแผงขายของเจ๊พัด
เจ๊พัดอะถ่ายรูปเก็บไว้เมื่อสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วมีภาพลอตเตอรี่เลขเนี้ย
อยู่บนแผงเจ๊บ้าบินก็เลยคิดว่าได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้ไปจากเจ๊พัด
แล้วไปขายต่อให้ครูปรีชาเจ๊บ้าบินก็เลยไปบอกครูปรีชาว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครั้งแรกครูปรีชายืนยันว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมีเลขหน้าสามตัวไม่ตรงกับรางวัลที่หนึ่ง
แต่พอเจ๊บ้าบินพูดย้ำหลายครั้งว่าครูปรีชาถูกรางวัลที่หนึ่งทำให้ครูปรีชาเริ่มลังเล
ในที่สุดก็เข้าใจไปด้วยอีกคนว่าได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
ตามเจ๊บ้าบินบอก แม้ว่าขณะนั้นครูปรีชาจะไม่มีลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในครอบครอง
กลายเป็นที่มาของการไปแจ้งความว่าครูปรีชาทำลอตเตอรี่ดังกล่าวตกหาย
ทั้งที่ความจริงไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่แรก ดังนั้นครูปรีชาจึงไม่ใช่ผู้เสียหาย
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองวงเล็บสี่
ดังนั้นครูปรีชาซึ่งเป็นโจทย์ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยค่ะ
สารท่านจึงพิพากษายกฟ้องซึ่งตามคำพิพากษาถึงแม้ว่าสารท่านไม่ได้บอกชัดๆว่า
ค่ะ อ่าว่าเออแล้วตกลงโดยกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นมันเป็นของใคร
และจะสามารถอุทธรณ์ได้หรือเปล่าด้วย นะฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือถ้าไล่เรียงดูจากคำพิพากษาของศาลท่านเนี่ย
เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นใช่ไหม
การโทรศัพท์ การใช้โทรศัพท์การไปสั่งซื้อหลักฐานต่าง ใช่ค่ะ
แต่ว่าทางฝั่งครูปรีชาเนี่ยเหมือนว่าจะมีหลักฐานก็คือพยานบุคคลเป็นหลัก
ใช่ค่ะทนายตั้มหรือทนายสิทธาซึ่งเป็นทนายของหมวดจรูนนะคะ
ก็บอกว่าหลักฐานที่เป็นทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้เป็นหลักฐานที่เป็นไฮไลท์สำคัญ
ไม่ได้นำมาพูดผ่านสื่อเลยนะคะตั้งแต่มีข่าวเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
มีแต่การนำพยานบุคคลมาพูดกันซึ่งอันนี้พอเป็นหลักฐานสำคัญเป็นไฮไลท์
สารท่านฟังสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่า
แต่ถ้าฟังฟังดูจากคำพิพากษาของศาลท่านเนี่ย
มันก็จะมีบางช่วงบางตอนบางครั้งที่มันจะคล้ายกับพวกเสียงหลุดคลิปหลุดที่เคยมีออกมาใช่ไหม
ที่ครูปีชาเสียงคล้ายครูปีชาเคยคุยกับใครบางคนว่าเลขหน้าเลขหลังตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่อะไรพวกนี้
ดังนั้นหมายความว่าคลิปต่างเหล่านี้สามารถนำไปใช้เป็นพยานในชั้นศาลได้
เอาทีนี้เมื่อสารมีคำพิพากษาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังสารอ่านคำพิพากษาคดีนี้แล้วนะครับ ทนายสิทธาหมวดจรูนพร้อมกับครอบครัวนะครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากลงมาจากศาลก็แน่นอนว่าก็ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วฮะ
วดจรูนบอกว่าต้องขอบคุณความยุติธรรมที่ยังมีให้เป็นบทพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาพูดความจริงมาตลอด
รอเวลาแค่ให้ความจริงปรากฏเท่านั้นและวันนี้ความจริงก็ปรากฏแล้ว
ส่วนทนายตั้มบอกว่าคำตัดสินเป็นไปตามคาดเพราะพยานบุคคลของครูของครูปรีชาเบิกความไม่สอดคล้องต้องกันกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และตัวเองก็เคยบอกไปแล้วว่าคลิปเสียงสามารถใช้ในชั้นสืบพยานได้เพราะพิสูจน์แล้วว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
และเจ้าของคลิปเสียงก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ปอทนำโทรศัพท์ไปตรวจสอบ
เมื่อได้คลิปเสียงมาทั้งครูปรีชาและพยานก็เซ็นรับแล้วว่าเป็นเสียงของตัวเองจริง
หลังจากนี้จะยื่นคำร้องเพื่อขอให้สารพิจารณาคดีแพ่ง ที่อายัดเงินรางวัลที่เหลือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทไว้เพื่อถอนอายัด
ก็คงไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายแล้วก็ในใจก็คงรู้อยู่แล้วเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเนาะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมาย มาถึงนาทีนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ โล่งใจนะ โล่งใจไปก็โล่งใจไปได้เยอะเลยจากที่คอยมารอคอยมาก็ปีกว่าเนาะ ปีกว่านี่ก็ มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องปรึกษาทนายจริงเนาะเราปรึกษา
ก่อนอื่นต้องขอบคุณศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ที่วันนี้นะครับดำรงความยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ตัดสินมาเนี่ยด้วยพยานหลักฐาน
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่สื่อมวลชนหรือประชาชนเนี่ย
ได้เห็นคำพิพากษาฉบับเต็มทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าหน้านะครับ
จะชัดเจนเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ
วันนี้เนี่ยสารตัดสินเลยว่าครูปีชาไม่มีอำนาจฟ้องนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ไปตลาดเลสซิตี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
แต่ว่ายกเอาวันที่ยี่สิบเจ็ดมานะครับมาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดแทน
วันนี้ผมคิดว่าคำพิพากษาออกมาเนี่ยชัดเจนนะครับ
ชัดเจนในทุกประเด็นเรื่องที่เราสู้คดีไปนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็แล้วแต่ว่าครูปีชามาไหม
หรือพยานของเขาที่ให้การขัดกันเองนะครับ

พยานหลักฐานอะไรที่มั่นใจว่าทำให้เราชนะคดีในส่วนนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับพยานของเขาเนี่ยพยานโจทย์เขาให้การขัดกัน
ถ้าเกิดในสำหรับคดีอาญาแล้วถ้าเกิดว่า

เขาพูดจาไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ทางฝ่ายรัฐนาพรนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
คำพูดของพยานของเขาขัดกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
วันนี้ก็เหมือนกับทางศาลจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ได้วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่า
คลิปเสียงใช้พิสูจน์ได้นะครับ
ว่ากระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิดนะครับ

เจ้าพนักงานท่านได้ตัดสินด้วยว่า

ได้มีการ เซ็นยินยอม

แล้วที่ผมเคยบอกกับพี่สื่อมวลชนว่า

เขามีการรับคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ย
ครูปีชารับทั้งหมดสี่คลิปนะครับไอ้คลิป
ว่าพ่อไม่ได้ซื้อนะครับ

คุณจรูนพูดอะไรนิดนึงไหมคะ

ก็รอมาปีกว่าเนอะ

แต่ก็ยังไงมันก็ถึงอยู่ดี

หมดครับกว่าหนึ่งปีแปดเดือนที่ผ่านมา

แต่ที่ความจริงมันปรากฏให้เราเห็นนะเนอะอย่าง
มีอะไรอยากจะบอกอีกฝ่ายหนึ่งไหมครับไม่ไม่ไม่ผมผม

ถ้าอย่างอีกฝ่ายหนึ่งเขายื่นอุทธรณ์เนี่ยครับ
ลุงมีผลต่อการพิจารณาในการฟ้องร้องในคดี

แผนหลังจากนี้หลังจากที่รับฟัง
ผลพิพากษาแล้วจะทำอะไรยังไงต่อไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ปรึกษากันดูก่อนว่า

เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องปรุงแต่ง

เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับประชาชนยังไงคะ
ผมว่าเอาเอาเคสของผมเป็นตัวอย่างคดีตัวอย่างได้เลยแหละ
ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาอีกนะ
เกิดขึ้นกับใครแล้วก็เกิดขึ้นมาอีก

ก็ดูแล้ววันนี้ก็หมวดจรูนก็พูดเยอะที่สุดแล้วล่ะ ค่ะ

กับทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะครับ
ให้สัมภาษณ์หลังจากฟังคำพิพากษาของศาลนะครับ
ครูปรีชา บอกว่า

และหาหลักฐานมาโต้แย้งตามหลักแล้วต้องยื่นอุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือน
หลังฟังคำตัดสินของศาลซึ่งก็จะทำให้เร็วที่สุดครับ
ฉัยเนี่ยฟังไม่ว่าตัว ทนายความแล้วก็ตัวครูปรีชาเองนะฮะก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยืนยัน
เราจะต้องอุทธรณ์ต่อไปก็ขอไม่พูดอะไรต่อ
เป็นเรื่องของ ทีมทนายจะต้องเตรียมประชุม

ครูคะตอนนี้ก็คือว่าในเมื่อสังคมเขามองว่า
สรุปแล้วคดีนี้ก็คือครูเป็นฝ่ายแพ้

ทั้งที่ครูยืนยันมาตลอดว่าตัวเองคือเจ้าของตัวจริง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

คำตัดสินบอกครูขี้โกหกจริงหรือเปล่าคะ
คือประชาชนที่ตัดสินเขาก็ตัดสินมาตั้งนานแล้วนะครับ
แต่เราก็ถือว่าความจริงก็คือความจริง
ตอนนี้เราก็ต้องใช้สิทธิ์กฎหมายต่อไป

ซื้อหวยสามสิบเอ็ดสิครับ ครับ ซึ่งเดี๋ยวคำพิพากษาท่านเมื่อกี้ท่านผู้

เพราะว่าเราคือในเรื่องของ
เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอย่างที่บอกนั่นแหละ

ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องผมก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือขอขอบคุณศาลจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ก็ขอใช้สิทธิตามกฎหมายต่อไป ครับ ขอบคุณครับ อืมครูปรีชากับทนายความก็ยืนยันว่าจะขอใช้สิทธิ์ทางกฎ

แต่ว่าเงื่อนไขในการยื่นอุทธรณ์มีอะไร

เดี๋ยวอาจารย์ปรเมฆรองอธิบดีอายการท่านจะมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
คือถ้าฟังจากครูปรีชาหลังจากลงมาจากศาลเนี่ย

เอาละสารท่านมีคำพิพากษาว่าครูปรีชาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องเขา

แต่ก็ไม่ได้บอกว่าหมวดจรูนเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ค่ะแต่ว่าทางอาจารย์ปรเมฆเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อาจารย์บอกว่าถึงแม้ว่าสารท่านจะไม่ได้พูดตรง
ว่าลอตเตอรี่นี้ไม่ใช่ของครูปรีชา
แต่อ่านคำพิพากษาแล้วมีนัยยะที่สะท้อนให้เห็นว่า
ลอตเตอรี่นี้ไม่ใช่ของครูปรีชาตั้งแต่เริ่มต้น
แต่ว่าทีนี้ค่ะเราไปคุยกับทนายความอีกคนนึง
ทนายเดชาทนายคลายทุกข์ค่ะ
นายเดชาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ครูปรีชาต้องไปสารบ่อยเนี่ยนะคะ
โทรไปหาทนายเดชาแล้วก็ไปปรึกษาทนายเดชาบ่อยมากนะ
ตอนนั้นก็ออกมาเรื่องคดีนี้อยู่นี่ใช่ไหม

นายเดชาบอกว่าก็คือก่อนหน้านี้ก็คล้อยตามครูปรีชาคือเชื่อครูปรีชา

ว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชาตอนนั้นเชื่อเลยทนายเดชากิติวิทยานันต์เนี่ยค่ะ
แต่หลังครูโทรไปหาแล้วเหมือนกังวลใจอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเมื่อวานนี้
สารตัดสินครูปรีชาโทรหาเหมือนกันแล้วก็น้ำเสียงดูกังวลใจมากนะคะ
เดี๋ยวให้ทนายเดชาเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุยอะไรกับครูปรีชาบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็เวลาเขาไปศาลเนี่ยทุกนัดเนี่ยเขาจะโทรมาเล่าให้ฟัง ในฐานะที่เขาเคารพนับถือผมไง เออนะครับ
เขาก็จะเล่าว่าพยาน เบิกความยังไงอะไรต่างๆเนี้ยนะครับทุกครั้ง ทุกนัด ก็ก็ก็เขาก็นับถือเราไงเออนะฮะก็คนอื่นอาจจะไม่คุยกับเขาก็มีแต่ผมเนี่ยนะที่เขาแบบ ระบายอะไรได้ไว้ไว้ใจ เขาต้องมาแบบ
เท่าที่ทราบรู้สึกแกเป็นโคศกของจังหวัดเนี่ยนะ

ลื่นความจริงคือความจริงแกพูดตลอดอะหวยเป็นของครูอะไร
เงี้ยผมก็ฟังเคลิ้มไปเลยนะนะก็คิดว่าวันนี้จะเป็นของครู
หรือเปล่าก็ไม่รู้ส่วนจรูนก็ก็น่าสงสัยเพราะทำไมจำหน้า
แม่ค้าไม่ได้อะไรอะไรต่างข้อมูลก็จำได้เนี่ย
เหมือนอย่างที่ท่านทิติราชเคยพูดไงสงสัยทั้งคู่นะเอ่อ
ปรีชาก็คนเห็นเยอะเหลือเกินซื้อหวยเห็นกันทั้งตลาดนะ
ส่วนจรูนก็จำหน้าแม่ค้าไม่ได้อ่าเนี่ยมันก็เนี่ยเนี่ย
เนี่ยสองอันเนี่ยเป็นข้อสงสัย นี่ทีมข่าวของเราไปคุยก่อนที่ศาลท่าน
จะอ่านคำพิพากษานะคะคืออยากจะรู้ว่าก่อนสารอ่านคำพิพากษาครูปรีชาไปบ่นอะไรให้ฟังหรือเปล่า
ไปปรึกษาอะไรหรือเปล่า นะคะทีนี้ค่ะอีกคนนึงฟ้าค่ะ เมื่อวานนี้เราก็ไปสัมภาษณ์มาว่าเออลุ้นไหม ครับ ครับ
ใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงวันนี้พอคำพิพากษาออกมาเราไปคุยอีกนะคะ ก่อนหน้านี้เธอชื่อกนกพันธ์หมวกสวัยนะ ครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นนางสาวพรอุมานะคะ เธอก็บอกว่าก็ไม่แปลกใจกับคำตัดสินค่ะเพราะคิดเอาไว้
อยู่แล้วว่าครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท เธอบอกแบบนี้ อ้าว อ๋อก็เลยทีแรกเป็นทีมครูปรีชาก็เลย
ก็เลยออกมา เธอบอกว่าคือครูเขายืนยันไงว่าเป็นของครูตอนแรกก็หลงเชื่อไปเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าก็เหมือนครูก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจเพราะดูเหมือนครูไม่ค่อยมั่นใจ
เท่าไหร่ว่าเป็นของครูร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเหมือนกับเชื่อแม่ค้าไง เธอบอกว่าแต่ณตอน ครับ
เนี้ยเธอเชื่อว่ามีคนคอยบงการอยู่เบื้องหลังครูปรีชาค่ะ ก็เลยบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคอย
วงการครูปรีชาน่ะ หยุดเถอะเพราะว่าสารท่านตัดสินออกมาแล้วค่ะ
ตอนแรกพี่ไม่มั่นใจไงเออเพราะยังหาหวยไม่เจอพี่ก็เลยต้องตอบไปแบบนั้นแกบอก
ตอนนี้มั่นใจแล้วมั้งคะ มั่นใจว่าอะไรครับ เพราะว่า คือศาลท่านละเอียดมากเลยนะอ่านคำพิพากษาเจ็ดสิบกว่าหน้าเนี่ย
วันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ดไปที่ตลาดแล้ววันที่สามสิบ คืออะไรสามสิบเอ็ดคืออะไร
แต่ครูเขาก็บอกว่าเขาไปวันที่ไปเอาหวยวันที่ก่อนหวยออกวันหนึ่งเขาก็ย้ำกับฟ้ามาเสมอเลย
แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแกไม่พูดถึงเลยนะ อ่าแกไม่พูดถึงเลย
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยที่ฟังคำพิพากษานะคะ เห็นศาลท่านบอกว่าครูไปตลาดวันที่ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยไม่ได้ไปวันที่ไปรับหวยอะวันที่สามสิบเอ็ดไม่มีแล้วก็บอกว่า เอ่อพอรับหวยเสร็จแล้วไปกดตังก็ไม่มีนะคะพยานหลักฐานพวกนี้ไม่มีเลยกองพิสูจน์หลักฐานที่นำไปชี้ให้ศาลเห็นน่ะครูไม่ได้ไปกดตังจริงประมาณนั้นค่ะ
ก็ต้องเข้าใจว่าเงินสามสิบล้านเขาเลือกเจ้าของแล้ว ถ้าวันนี้มันไม่ใช่สู้ต่อไปมันก็ไม่ใช่ อ่ามีอยู่ทางเดียวก็คือหนึ่งทำใจ แล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันจับมือกันเจรจากันได้ไหมยุติกันได้ไหมอืมสังคมไทยมันจะได้ไม่ต้องแตกแยกจะได้ไม่ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย อย่าให้ครูปรงอะค่ะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงต้องต้องออกทางนี้แน่ๆ
นะคะแต่ก็อยากจะให้เขาหยุดคิดกันสักนิดหนึ่ง ว่านะ สามสิบล้านเนี่ยเขาเลือกแล้วแหละว่าเจ้าของคือใครอืม ยังจะเดินต่อไหมมันได้อะไร
อันนี้เรื่องหวยใช่ไหม ก็เรื่องการเมือง เรื่องหวยเรื่องหวยยังไม่ถึงเรื่องการเมืองยัง ครับแต่ท่านผู้ชมครับนี่คือคำพิพากษาของศาลชั้นต้น นะครับถามว่าจะจบไหมมันก็ยังไม่ได้จบใช่ค่ะ
เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะว่าทั้งคู่ก็มีฟ้องกันอีกเยอะแยะทั้งคดีแพ่งคดีอาญา ใช่ โดยเฉพาะเรื่องเงินที่ฟ้องแพ่งก็มี อายัดกันไว้อยู่เนี่ยนะครับหลังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นวันนี้นะครับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา บอกว่า คำใช่ค่ะมีหมิ่นประมาทมี แจ้งความเท็จอะไรกันหลายเรื่องค่ะ อืมตัดสินในวันนี้ก็ชี้ชัดแล้วว่า
วยไม่ใช่ของครูปรีชา แม้ว่าศาลจะไม่ได้บอกว่าเป็นว่าใครเป็นเจ้าของ แต่โดยหลักกฎหมายแล้วผู้ใดครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ผู้นั้นเป็นเจ้าของศาลไม่จำเป็นต้องพิพากษาเนื่องจากลุงจรูนไปขึ้นเงินตั้งแต่แรก
ก็สันนิษฐานได้ว่าเขาเป็นเจ้าของ แม้ครูปรีชาจะมาอ้างแต่สุดท้ายศาลก็ไม่เห็นด้วย ส่วนเรื่องการยื่นอุทธรณ์นะครับจะเป็นไปได้หรือไม่
อาจารย์ปรเมศบอกว่ากรณีนี้นะถ้าไปอ่านคำพิพากษาของศาลนะ กรณีนี้คือการยักยอกของเนี่ย การยักยอกของตกตามกฎหมายคือห้ามอุทธรณ์ อาจารย์ปรเมศบอกจะอุทธรณ์ได้เรื่องของการ ยักยอกของโจร เพราะในคำพิพากค่ะ ษาไม่ได้เขียนเรื่องรับของโจรเอาไว้ มีแต่เรื่องของการยักยอกของตก อืม
แม้ว่าศาลจะไม่ได้ชี้ว่าเป็นของคุณจรูญนะครับแต่โดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยผู้ใดครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ผู้นั้นเป็นเจ้าของ
ครูปีชามาฟ้องและศาลก็บอกครูปีชาไม่ใช่เจ้าของ
มันก็อธิบายอยู่ในตัวอย่าไปบอกเลยว่า

บางคนบอกอุทธรณ์ได้แต่อุทธรณ์ได้มันใช่แต่ว่า
ถ้าข้อหาใดที่โทษไม่เกินสามปีเนี่ยต้องห้ามอุทธรณ์เมื่อสารพิพากษายกฟ้อง
ก็ห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงในเรื่องของในคดี ยักยอกของตกเนี่ย
ต้องห้ามอุทธรณ์ มันจะอุทธรณ์ข้อเท็จจริงได้ในข้อหารับของโจร
ทีนี้ผมก็ไม่ได้เห็นว่าคำภาษาเขียนเรื่องลับของโจรว่าไง
แต่พอขึ้นต้นสารตัดบทเลยว่า ไม่ใช่เจ้าของ
พอไม่ใช่เจ้าของศาลก็ไม่ได้วินิจฉัยตอบว่ามันตกหรือไม่ตก

ปัญหาถ้าเราจะอุทธรณ์ในปัญหาข้อที่จริงเรื่องรับของโจรเนี่ย
ก็คือถ้าอ่านคำพิพากษาดีสารท่านพูดตั้งแต่ต้นเลยว่า
ไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่ดังนั้นโจทย์ไม่ใช่ผู้เสียหาย
ก็เลยไม่มีอำนาจฟ้องศาลก็เลยยกฟ้อง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามต่อว่าก็สารไม่ได้บอกว่าคุณก็เป็นเจ้าของ
สารก็ไม่ได้บอกนี่ค่ะแต่ลอตเตอรี่ข้างหลังเขาระบุแล้วว่า
เจ้าของกรรมสิทธิ์คือคนเอาไปขึ้นเงินไง ค่ะ
จากจะมีเจ้าของคนใหม่ที่จะไปหาหลักฐานแล้วบอกว่า
หมวดจรูนไปหาลอตเตอรี่มาไปได้มาอะไรมา
ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าหมวดจรูนจะได้เงินที่เหลือ๒๕ล้านบาทเมื่อไหร่นะคะ
นายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นเรื่องไปต่อสาร

สารอาจจะรอคดีอื่นทั้งหมดให้จบให้แล้วเสร็จก่อนหรือเปล่า